นี่อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับผู้ชายในฝันน้องเป้
บอกเขานี่สุดฮอตเลยนะอยู่บนปกหนังสือ
นี่โอ้ยรูปร่างดีมาก
แล้วพอดูในละครก็จะดูเป็นลุคแบบแบด มีมีได้หลายลุคมากนะเล่นละครกับเราโหดมาก อบอุ่นด้วยนะ
พอพูดคุยกันก็ดูเป็นสายแบ๊วเนอะ

เพราะว่ายังไงซะเขาก็มีเจ้าของหัวใจแล้ว

คุณน้องเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยาฝรั่ง

นี่คือปิดข่าวหรือว่าแค่
ไม่ได้จงใจแต่อยากให้ใหญ่หรือว่ายังไงคะ

อะไรของภรรยาที่ทำให้เรารู้สึกปิ๊งเขาในตอนแรก

เจออะไรที่ชอบในแฟนครั้งแรก

นี่คือยังไงผมสั้นหรืออะไรยังไง

แล้วน้องเป้ประทับใจในตัวภรรยาคนนี้ตรงไหน

ใจดี รักสัตว์ไงรักแมวเหมียว เขาใจดีเขา

เป็นคนชอบแมวอยู่แล้วหรือว่า

ชอบแมว ก็ดูลักษณะเขาก็เป็นแมวแมวอะ ครับ

เจอเด็กเจออะไรเงี้ยก็จะช่วยเหลือเจอคนแก่ก็ช่วยเหลือคือบางครั้งเราก็แบบว่าเฮ้ย เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว
เอาอย่างนี้เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วนะคนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องมีทะเลาะมีปากมีเสียงกันนะ
มีเรื่องอะไรที่ภรรยาชอบบ่นน้องเป้บ้างขอสักสองเรื่อง
เช่นอะไรคะเรื่องเสื้อผ้าไม่จัดจานไม่ล้าง
เดี๋ยวงานเข้ามาเราก็ไปทำงานแล้วก็แบบ

คิดแบบคิดแบบอาร์ติสไงเขาไม่ได้คิดเป็นแบบอย่างนั้น
เขาไม่ได้วางแผนไว้เป๊ะขนาดนั้น

เปล่าเวลาผมกลับตัวนอนๆอยู่แล้วก็แบบ
อ๋อ นอนดิ้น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

ไม่ดิ้นมากบางครั้งเราก็เหมือนกับตัวอะไรอย่างเงี้ย

เขาจะเรียกชื่ออะไรอะ ครับ Hey เรียกว่าไง Hey Hey you did it.

มีครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่ฮะ แต่ไม่ เอ แล้วเขา ชมอะไรเขาที่เขาชมจริงๆแล้ว เขาช

แต่ว่าเขาโรแมนติกเนาะ มีบ้างครับ แล้วแล้วถ้าเวลาภรรยาโกรธหรืองอนอะไรเงี้ยมีวิธีง้อยังไงบ้างอะสมมติศอกเราบอกเอ้ยไม่เอาแล้วนะไม่ไหวแล้วทุกวันเลยโดนศอก มัน
อย่ากดกันนะมาอีกแล้ว
เวลาง้อก็ก็ก็เนี่ยครับคือจะเราจะทิ้งกันก่อน

ใช่สำคัญครับเพราะว่าบางครั้งเราเมื่อก่อนเคยพยายามอะไรทำไมไม่เข้าใจ

ใช่ยิ่งตามเขายิ่งโมโหครับ
แล้วก็พักหนึ่งแล้วค่อยวนกลับมาแล้วก็เหมือนกับ

ในละครนะเป็นสายหื่น

ได้เป็นพี่น้องกันแต่แบบชอบจะปั้มคนอื่นอยู่เรื่อยเลย

ปั้มพี่จุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่เองเหรอ โอ้เลยอยากรู้ว่าเวลาเล่น love scene แบบอะไรเงี้ยภรรยามีแอบหึงไหม ดูไหมติดตาม ผลงานไหม ไม่ครับ ไม่ฮะ
ไม่อยากให้ให้ให้ให้ผู้หญิงเหมือน

แกอย่างนี้ เพราะว่าเพราะ

แค่รู้สึกว่าเออไม่อยากให้เป็นแบบนี้ไม่อยากให้เล่นบท

มันผู้หญิงจะจะจะเหมือน
แต่ไม่แฟร์ อืมอะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนดูเยอะมาก

มีอีกเรื่องหนึ่งที่ดังมากเลย

เออเป็นยังไงอะแล้ว

นี่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นแสดงได้เก่งขนาดนี้เลย

เอาอย่างนี้ก่อนจะจากการขออีกหนึ่งข้อ
ตอบมาแบบว่าชัดถ้อยชัดคำ

กลัวภรรยาหรือเปล่าหนึ่งสองสามตอบ กลัวครับ

น่ารักมากบอกกับเธอตรงๆเลย I

งั้นนะมันจะทำให้ความฝันของเรานี่นะ
จะได้ฟุ้งไปได้ไกลกว่านี้เนาะ
ไปไกลแล้วนะคะตบตบลงมาบ้างตบตบลงมาบ้าง วันนี้เรา

คมเข้มของเรามากที่มาเป็นแขกรับเชิญ
เราในวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่โสดแล้วแต่
คุณแม่จะขอเป็นแฟนคลับน้องเป้ตลอด ไป ไม่ถึงไม่ โสดแล้วแต่เรายังฟินได้จินตนาการเราเราเราจินตนาการได้น่ารัก ขอบคุณ นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณมาก ครับ น่า เสียดายคุณผู้ชมเวลาหมดลงแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะดูย้อนหลังได้นะคะค่ะ

ต้องติดตามในรายการแม่บ้านประจันบานค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่ากดกันนะ อย่ากดกันนะ